พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
พลเมืองดีเขาบันทึกภาพเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่ชนบุรี
เขาก็อ้างว่าเขาเป็นตำรวจกองปราบ
แล้วก็คุยกับวัยรุ่นคนหนึ่งที่เขาขับรถมา

อย่างนี้ต้องขอดูใบขับขี่ขอปรับ สองพันด้วย
เนี่ยค่ะใช่แล้วก็ยืนเถียงกันอยู่แบบนี้ริมทาง
แต่พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเพราะคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจน่ะ
ใส่ขาสั้นคุณภาคภูมิใส่กางเกงยีนขาสั้น
คนเสื้อแดงเนี่ยใช่แล้วก็ใส่เสื้อยืดแดง
นี่ตำรวจ เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจกองปราบ
พลเมืองดีเขาเลยบอกว่างั้นถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยดีกว่า
เป็นหลักฐานไม่รู้คุณเป็นตำรวจหรือไม่ใช่ตำรวจ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นทางคู่ขนานมุ่งหน้าแหลมชะบังนะคะที่ชนบุรี
นายอภิชัยจันดีอายุยี่สิบห้าปีค่ะเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วเขาก็จอดรถลงไปถามด้วยนะคะไปช่วยคุยช่วยไกลเกลี่ยให้ด้วย
เพราะว่าผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะคะแต่งตัวแล้วก็พฤติกรรม
เขาบอกว่าดูแล้วไม่น่าใช่ตำรวจไม่น่าใช่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวลองดูช่วงที่เขาลงมาพูดแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจ

เนี่ยเหมือนเขาก็ไปช่วยคุยให้
เขาก็บอกว่าตอนที่ขับรถบรรทุกไปส่งตู้คอนเทนเนอร์
ท่าเรือแหลมชะบังก็ผ่านมาจุดนี้
ก็เห็นกระบะจอดขวางรถเก๋งแล้วก็ขวางถนน
จนถนนมันเหลือสามช่องทางอืม
ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะดีแล้วจอดรถไปดูหน่อยดีกว่า
ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปช่วยคุยไปไกล่เกลี่ยให้
ก็แนะนำว่าคนขับรถเก่งก็ขอโทษไปเถอะเนี่ยค่ะ

วัยรุ่นเขาก็ยอมแต่เขาก็งงว่าเขาทำอะไรผิด
เขาก็บอกเอ๊ะเขาทำอะไรผิดเขาก็ไม่เข้าใจ
เขาก็บอกผมไม่รู้ผมไม่รู้ยกมือไหว้ขอโทษอย่างเดียวอะค่ะ
แต่คนที่ใส่เสื้อยืดสีแดงเหมือนไม่ยอมไง
จะขอยึดใบขับขี่ออกมาให้ได้ค่ะ
ฟังเสียงพลเมืองดีเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงนะคะ
ลงมาจากรถเก๋งเป็นเด็กผู้ชาย

ไม่รู้ว่าเขาเอาใบขับขี่น้องเขาไปตอนไหนนะ

แล้วตอนนั้นพี่มีความรู้สึกยังไงที่เขามาอ้างแบบนี้?
ก็คือเคลียร์ให้มันจบไปเพราะว่าผมถ่ายคลิปไว้แล้ว
ถ้าเขาเป็นตำรวจจริงนะตำรวจจริงเขาจะไม่อ้างตัว

ไม่ควรที่จะอ้างตัวเป็นตำรวจ ไม่ควรที่อ้างตัวเป็นตำรวจ
ถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว

เนี่ยค่ะพลเมืองดีคนนี้ก็เลยบอกว่า

อยากจะให้ตำรวจของจริงตัวจริงตรวจสอบหน่อย
ว่าคนในคลิปเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ถ้าปล่อยไปแบบนี้ตำรวจก็เสียชื่อเสียงไง
นึกออกไหมทั้งเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการแต่งตัว

ตำรวจก็ตรวจสอบได้ว่าคนนี้เป็นใครอะไรยังไง
หนึ่งก็คือถ้าไม่ใช่ตำรวจอันนี้คุณผิดอยู่แล้ว
ใช่ยิ่งถ้าเป็นตำรวจยิ่งผิด โชคทรัพย์เขาเลย
เป็นตำรวจนี่คือคุณไปเรียกเงินเขาสองพันอย่างนี้ก็ไม่ได้
และอีกคำถามหนึ่งผมว่าก็หลายท่านอาจจะสงสัยก็คือ
ถ้าเป็นตำรวจเนี่ย ถ้าออกเวรแล้ว ไม่ได้แต่งกายชุดตำรวจเลย

สมมุติถ้าไม่เกี่ยวไปข่มขู่ไปอะไรเขานะ
ถ้าพี่ตำรวจดูอยู่ก็ส่งข้อความมาบอกเราก็ได้นะครับ
เวลาออกเวรเขาแต่งตัวอย่างไหนเขาทำหน้าที่แบบไหนอะไรยังไงกันนะครับ